คุณผู้ชมคะไปตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้ากันหน่อยนะคะ
ที่บุรีรำมีควายตัวหนึ่งที่เขาส่งเสียงร้องโหยหวนคล้ายกับสุนัขหอนเลย
แล้วก็ตายลงเพราะว่าควายตัวนี้เนี่ยถูกหมาที่คิดว่าน่าจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยกัด
ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นค่ะก็คือในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีตอนนี้ประกาศเป็นเขตระบาดชั่วคราวแล้วนะคะ
เพราะว่าซากแมวจรจัดเนี่ยไปตรวจสอบว่าซากแมวจรจัดที่ตายเนี่ยพบว่ามีเชื้อพิษสุนัขบ้า
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเร่งป้องกันกันเลยค่ะช่วงนี้
โดยสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะคะ
นายธเนศ ถวิลหวัง ปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานีก็ได้เปิดเผยถึงผลการตรวจซากแมวจรจัด
ตำบลเพลอำเภอเพลก็พบว่าติดเชื้อพิษสุนัขบ้า
ทีนี้ก็เลยต้องประกาศให้พื้นที่ตรงนี้อุดรธานีเป็นเขตระบาดชั่วคราว
แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจทั้งหมาทั้งแมวในพื้นที่รอบนะคะ
ในพื้นที่หมู่สิบบ้านศรีสุวรรณแล้วก็หมู่สิบหกบ้านดงสัมพันธ์
รวมถึงนี่แหละเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องฉีดวัคซีนให้ทั้งหมาทั้งแมว

บอกว่าให้เจ้าของหมาแมวที่เลี้ยงไว้กักสัตว์เอาไว้ด้วย

นอกจากนี้ก็ฉีดให้กับคนด้วยนะคะเป็นผู้ที่สัมผัสสามคน
ส่วนวันที่ สิบเก้า พรุ่งนี้จะมีการประชุมวอร์รูมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วไม่พบโรคใน สามสิบ วัน
ก็จะยกเลิกประกาศพื้นที่ระบาดต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของควายที่ถูกหมากัดแล้วก็ร้องหวยโหนเหมือนเหมือนหมาเลยนะ
เกิดขึ้นที่หมู่เจ็ดบ้านดอนหวายตำบลสะดาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
โดยนางอุทิศจ้อยเอกาเจ้าของควายเพศเมียอายุสิบปี
ซึ่งควายเพิ่งจะตายลงเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
เล่าให้ฟังบอกว่าควายตัวนี้ถูกสุนัขกัดขา
ซึ่งต่อมาชาวบ้านได้ฆ่าสุนัขตายเพราะว่าสุนัขเป็นโรคพิษสุนัขบ้า
กระทั่งเมื่อสัปดาห์ก่อนสังเกตเห็นควายเนี่ยเกิดอาการผิดปกติ
ส่งเสียงร้องหวยหวนทั้งคืนเลยและก็ไม่ยอมกินอาหาร
และยังมีนิสัยดุร้ายหงุดหงิด
และต่อมาอย่างที่บอกไปส่งเสียงร้องดังมากขึ้นมากขึ้น
ลักษณะเหมือนการหอนของสุนัขเลย
ก่อนจะมีอาการคุ้มคลั่งแล้วก็ค่อยหมดแรงตายไปนะครับ
ก็ได้รับคำแนะนำให้ฝังกลบควายตัวนี้

เพื่อป้องกันแล้วก็ควบคุมโรค
เบื้องต้นประสุทธิ์อำเภอนางรองบอกว่า

คือโรคพิษสุนัขบ้าก็อาจจะเป็นไปได้
คอบวมก็เป็นไปได้

หรือแพ้ยาทำให้ร่างกายอ่อนแอ

ในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรแล้วด้วยนะฮะ

เรื่องของการเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้านเนี่ยนะครับ